แปดแปดหน่อยได้ไหม อัปเดตกันสักนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

แปดแปดแปดเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่
นะฮะแต่ก็มียื่นเงื่อนไขมาแล้วกันว่าจะขอมอบตัวแล้วล่ะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยว่าบิ๊กบิ๊กเนี่ยก็เป็นพี่น้องในตระกูลสี่บ

ถูกต้องไหมฮะหรือนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรเนี่ย
ต้องใช้คำว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีมา

ตอนนี้ตัวเขาเองพยายามติดต่อขอมอบตัวแล้ว
โดยยื่นเงื่อนไขต้องได้รับการประกันตัว
คือหมายถึงว่าเอาละเขามามอบตัวนะ
แต่สัญญาเขาก่อนว่าต้องให้เขาประกันตัวนะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันมีเงื่อนไขนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิเราจะสร้างเงื่อนไขกันได้
กฎหมายมีอยู่แต่คุณสร้างเงื่อนไขมาแบบบอกกับกฎหมายว่าอย่าทำแบบนี้กับฉันนะ

เขาบอกอ้าวอย่างนี้ทุกคนก็สามารถขอประกันตัวได้หมดเลย อ่า
เขาบอกว่าเอาจริงตำรวจไม่สามารถรับเงื่อนไขนี้ได้
เพราะอะไรหนึ่งเจ้าตัวก็ยังหลบหนีอยู่ต่างประเทศ

เอาละเดี๋ยวเขาจะกลับมาเดี๋ยวเขาจะกลับมามอบตัวนะแต่เรามีเงื่อนไขคุณนิดนึง

ตำรวจบอกงง คงให้ไม่ได้
ซึ่งตำรวจก็พูดมาตรงว่าเขาให้ไม่ได้
ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นในคดีเนี่ย
ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาอย่างเป็นทางการนะฮะ
เหมือนที่มีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ย
แต่คาดว่าได้ตัวผู้ต้องหาบางส่วนเร็วนี้แล้วล่ะ

พบว่ามีผู้ต้องหาสองคนเนี่ย

แฟนบิ๊กเนี่ย มีการเดินทางออกนอกประเทศไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้ว ถูก แล้วก็คาดว่ามีการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางช่องทางธรรมชาติเนี่ยแหละเพราะว่าเราอย่าลืมว่าช่องทางธรรมชาติของประเทศเราก็เยอะ ก็ ตั้งแต่มีกรณีข่าวเริ่ม ขึ้นมาตั้งแต่ต้นๆเลยล่ะ

ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
อีกสิบปากเพราะฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย
ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะวันนี้เขาบอกว่าเวลาดูคดีพวกนี้
เขาจะดูเส้นทางการเงิน เส้นทางการเงินส่วนที่มีข้อมูลว่า ค่ะ ค่ะ
นางสาวอิสราทองบริสุทธิ์เนี่ยก็คือดิวใช่ไหม ที่ตำรวจเดินทางไปขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ไต้หวันนะ ดิวค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดิว จะเดินทาง กลับมาประเทศไทยเนี่ยสิบหกมีนาคมดิวจะกลับมา จะกลับมา ตกลงยืนยันแล้ว
เบื้องต้นตำรวจเขาบอกว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวว่าจะกลับจะกลับมา
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงกำหนดการเดินทางนะก็น่าจะเดินทางกลับมานั่นแหละ นะ
คาดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามกำหนดการเดิมที่ดิวเคยพูดเอาไว้
ว่าจะกลับมาปุ๊บก็จะไปแจ้งความเรื่อง ทำร้ายร่างกาย ใช่
อันนี้ก็ เป็นเป็นข่าวของมาเก๊าแปดแปดแปด เป็นการอัปเดตกัน
แต่มาเก้าแปดแปดแปดเงียบไปเลยเนาะเพราะว่ามันมี อะไรที่ใหญ่ กว่ามาเก๊าแปดแปดแปดเยอะเลยอะก็ อืม
ข่าวมีทุกวันแต่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันยังไม่จบไงอันเนี้ย